แล้วหมาวิ่งตัดหน้าเนี่ยห้ามหักหลบ

แล้วฝูงวัววิ่งตัดหน้าล่ะคะ

อยู่เนี่ยวิ่งตัดหน้ามาแบบนี้เลย

เขาก็ไม่คิดว่าจะมีฝูงวัวลงมาวิ่งบนถนนนะคะ
ก็จะเห็นว่าวัวตัวหนึ่งถูกชนกระเด็นล้มแล้วมันก็ลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งต่อ
แต่ถ้าสังเกตดีเนี่ยที่ปากมันจะเหมือนมีอะไรยื่นออกมาด้วย
นั่นคือมันกินย่าอยู่นะคะมันคาบย่าอยู่
มันก็คาบย่าไม่ปล่อยแล้วมันก็รีบวิ่งข้ามถนนไปอีกฝั่งหายไปเลย
เนี่ยอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นวันที่สิบสี่ธันวาคมประมาณสี่ทุ่มนะคะ
ที่ถนนสายหนึ่งในพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เพราะดีมากจริงที่คนขับแล้วรถไม่พลิกคว่ำหรือเป็นอะไรที่มันร้ายแรงมากไปกว่านี้
ผู้ประสบเหตุก็เลยเอาคลิปกล้องหน้ารถเนี่ยมาลงไว้เป็นอุทาหรณ์ในกลุ่มสมาชิกเพจควายหลุดถนน
แต่ก็มีสมาชิกเพจมาตั้งคำถามกันเยอะนะคะ เช่นทำไมคุณไม่จอดรถดูวัวที่ถูกชนบ้างล่ะ
เขาก็ต้องมาตอบทีละข้อทีละข้อเลยข้อนี้เขาก็บอกว่าใครอยากดูวัวขนาดนั้นก็แล้วแต่บุคคลนะครับ
แต่ผมเนี่ยไม่กล้าลงเพราะตรงนั้นมันมืดมากพอขับเลยไปอีกนิดในจุดที่มีแสงสว่างผมก็ลงจากรถหันไปดูวัวมันก็หายไปหมดแล้ว
ข้อสองเขาบอกเวลาขับรถในต่างจังหวัดก็ต้องใช้วิธีเปิดไฟสูงเป็นระยะระยะนะคะ
เขาก็บอกว่าก็ใช่ครับก็ต้องเปิดแค่ได้แค่เป็นระยะเปิดตลอดไม่ได้เพราะเกรงใจเพื่อนร่วมทาง
ถ้าเปิดตลอดเวลามืดแบบนี้มันอาจจะเห็นวัวก่อนก็จริงแต่มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับรถที่วิ่งสวนกันมาได้เพราะไฟแยงตา
แล้วก็เรื่องเปิดไฟกระพริบต่างนานาอะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือที่เขาเอามาลงเพราะเขาต้องการเตือนสติว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้
เราทุกคนต้องมีสติแล้วควบคุมมันให้ดีบนท้องถนนนะคะ